สังเกตว่าเอ๊ะไอ้ลักษณะแบบนี้เป็นการประสงค์ต่อชีวิตหรือไม่
เจ้าตัวบอกว่าใช่ส่วนชาวเน็ตบอกว่าไม่ใช่เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูวิถีกระสุนนะคุณเห็นไหมรถเล็กซัดคันนั้นนะคะ
เพราะคนร้ายเนี่ยรัวยิงไปที่ประตูด้านซ้ายไม่ใช่กระจกฝั่งคนขับ
ถูกไหมถ้าเกิดว่าประสงค์ต่อชีวิตเนี่ยจะต้องไปจุดนู้น เข้าฝั่งคนขับสิ
ใช่แต่อันนี้คือด้านซ้ายไงแล้วประตูหลังเนี่ยโดนไปหกนัด
ประตูหน้าหนึ่งนัด นี่ไงเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะเป็นการจัดฉากหรือไม่อย่างไร ค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องให้ตำรวจเป็นคนดูพยานหลักฐานต่างทีนี้ค่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดที่ตำรวจไปตรวจสอบมาได้เพิ่มเติมนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่สนบังรักษ์

ไม่ใช่ครับผมเป็นคนดูแลตรงนั้นครับ แต่พี่เห็นเห็น ไอ้ไอ้คนผมไม่เห็นนะครับพี่โทษทีครับ ไม่ไม่ไม่เห็นคนที่นั่นเลยผมได้ยินแต่เสียง ก็คือพี่พี่พี่อยู่ที่นั่น ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ นี่ไงผมเป็นคนเอารถนายไปจอด
ก็คือรถของพลตำรวจโทษสุรเชษนั่นแหละค่ะทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุเสร็จปุ๊บ
เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
เมืองหลวงค่ะในเมืองหลวงแล้วสอนอบางรักเนี่ย
เป็นพื้นที่โรงพักเกรดเอด้วยอุกอาจมากค่ะล่าสุดนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ลงพื้นที่ไปเลยนี่ค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วไปขอกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นมาดูพอมาตรวจสอบเพิ่มเติม
กล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเลยมีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน
คนหนึ่งเป็นคนขี่คนหนึ่งเป็นคนซ้อน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีดำไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียน
โดยลักษณะของคนที่มาก่อเหตุเนี่ยนะคะคนขับสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีครีม
กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบส่วนคนซ้อนท้ายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน
กางเกงยีนขายาวรองเท้าผ้าใบเช่นกัน ทั้งคู่สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
ก็เลยไม่เห็นใบหน้าใส่ถุงมือสีดำทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นปุ๊บ
เพราะว่าถ้าเกิดไปข้างหน้ามันเป็นซอยตันวกรถออกไปแล้วก็หลบหนีไปได้นะคะ
หรือมีมีปัญหาด้านใดหรือเปล่าครับที่มีคน ไม่ได้เจอกันครับเดี๋ยว
จะต้องสอบปากคำของท่านสุรเชษฐ์ด้วยครับ
ก็ถือว่าท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง

แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนมาเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีเหตุเช่นนี้เกิดขึ้น

และเกิดกับข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่
เราก็ต้องให้ความสนใจ
ก็อย่างที่รองผบตรบอกกันนะคะ
ท่านก็เคยทำงานให้กับประเทศ
แล้วก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าอุกอาจมาก
เพราะก่อเหตุโอ้โหอย่างที่บอกไป

และถ้าเกิดว่าภาพเหล่านี้มันปรากฏออกไป
ก็กระทบกับการท่องเที่ยวด้วยอีกมุมหนึ่งนะคะ

แล้วก็ไปจับตัวคนร้ายมาให้ได้ให้เร็วที่สุด

ไม่ได้อย่างเดียวคือถ้ากล้องพัง
อ่า เขตกรุงเทพกล้องพังบ่อยนะคะ